คุณผู้ชมครับวันนี้ทางด้านของหัวหน้าพนักงาน
สืบสวนสอบสวนคดีฆ่าหันศพนักธุรกิจชาวสเปนมีการเรียกประชุม
คณะทำงานไทยวันนี้เพื่อติดตามความคืบหน้า
รวมทั้งเรื่องของการรวบรวมหลักฐานเอาผิดผู้ต้องหาด้วยครับ
ใช่ค่ะ โดยพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตร
สิบนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าทีมชุดสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นะคะ
ระบุว่าจากผลของการตรวจทางด้านนิติวิทยาศาสตร์
ทำให้ตำรวจรู้แล้วนะคะถึงจุดสังหาร
รวมทั้งจุดที่หั่นศพด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดการประชุมเพิ่มเติมได้จากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ

การประชุมของชุดสืบสวนคลี่คลายในคดีในวันนี้นะคะ
ยืนยันว่าเป็นเพียงการทบทวนในส่วนของสำนวนคดี
เนื่องจากว่าตำรวจมีการแบ่งงานกันทำเป็นขั้นเป็นตอน

ขณะเดียวกันพนักงานสืบสวนเองก็ยืนยันว่ารู้จุดของการสังหาร
รวมไปถึงรู้เส้นทางนะคะของการเคลื่อนย้ายศพแล้วค่ะ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาศัลยบัตรสิบในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวน
คดีฆ่าหันศพนายดาบิตแปนาดนักธุรกิจชาวสเปน
ได้มีการเรียกประชุมพนักงานสืบสวนชุดคลี่คลายคดี

เนื่องจากว่ามีการแบ่งงานกันในหลายส่วนค่ะ
โดยจะมีการตรวจสอบและเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของพยานหลักฐาน

ซึ่งพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นบอกว่า
ทีมสืบสวนยังคงต้องขอเวลาในการทำงานให้ละเอียดและรอบครอบ
เนื่องจากว่านายอาตูเซการาปินเซผู้ต้องหาในคดีนี้
ได้รับการฝากค้างเป็นผลัดแรกเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ไปฟังเสียงของพลตำรวจเอกปัญญาที่ให้สัมภาษณ์ก่อนการเข้าประชุมค่ะ
หรือว่าพยานหลักฐานที่เราได้มาเนี่ยทั้งนิติวิทยาศาสตร์ทั้งพยานหลักฐานเรื่องพยานบุคคลเรื่องเอกสารต่างๆเนี่ยขณะนี้ มีความ เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะ
นำผู้ต้องหานี้ไปสู่กระบวนการอื่นๆต่อไป
แล้วก็อยากจะเรียนว่าผลทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ

ต่อรูปคดีในรายละเอียด
ผมขออนุญาตไม่ไม่บอกดีกว่านะครับ

พลตำรวจเอกปัญญายังยืนยันว่า
ทีมสืบสวนได้สืบทราบไปถึงจุดสังหาร
และเส้นทางการเคลื่อนย้ายศพแล้ว

ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม

แน่นหนาเพียงพอที่จะมัดตัวผู้ต้องหาได้
ซึ่งขณะนี้การสืบสวนมีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดี
ทำงานอย่างหนักเพื่อหาพยานหลักฐาน
เนื่องจากว่าขณะนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิด
เชื่อว่าผลการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
จะสามารถมัดตัวนายอาตูผู้ต้องหาคดีนี้
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญที่จะเข้าสู่กระบวนการของการฟ้องต่อศาลได้ค่ะ
พลตำรวจเอกปัญญายังบอกด้วยว่าการประชุมในวันนี้เป็นการทบทวน
และจะยังไม่มีการสรุปในส่วนของสำนวนคดีนี้นะคะ
เนื่องจากว่ายังมีพยานหลักฐานอีกหลายส่วน
ที่ยังต้องมีการตรวจหาแล้วก็ตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ
โดยภายหลังจากการประชุมทีมพนักงานสืบสวนแล้วนะคะ
พลตำรวจเอกปัญญาและทีมพนักงานสืบสวน
ก็จะมีการแถลงความคืบหน้าของคดีต่อสื่อมวลชน

วิมลวรรณธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ
ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับการประชุมนะคะ
สำหรับทีมพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีฆ่าหันศพ

โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

เพราะว่าหนึ่งนะคะนายอาตู

รวมทั้งแต่งตั้งคณะทนายขึ้นมาต่อสู้คดีนี้ด้วยค่ะ